ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่สภ.สะเดาจังหวัดสงขลากันบ้างนะครับ
เพราะว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเนี่ย
สอบปากคำนายหมอกแล้วก็แฟนสาววัยสิบหกปีตลอดทั้งคืนเลย
นายหมอกยังคงให้การภาคเศษบอกไม่ได้ลงมือข่มขืนนะครับ
ส่วนพี่สาวของผู้เสียหายเองนอนห้องขังคืนแรกก็เครียดนะครับ
หลับไม่ลงติดตามรายงานได้จากคุณนัทพงศ์
เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
มีรายงานสดมาจากพื้นที่ครับเชิญครับ
เชิญครับ ครับคุณผู้ชมครับตลอดหนึ่งคืนที่ผ่านมา
ที่สถานีตำรวจภูทรอำเภอสะเดาที่จังหวัดสงขลานะครับ
ในส่วนของเด็กหญิงอายุสิบหกปีแล้วก็
ตัวของในหมอกที่เป็นคนร่วมกัน
ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี

มีรายงานมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ว่าทั้งสองคนมีการนอนห้องคุมขังเนี่ย
ตัวของหญิงสาวมีอาการเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะครับ
ในขณะที่ตัวของนายหมอกไม่ได้มีความกังวลใดๆนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีข้อมูลมานะครับ
ว่าตลอดทั้งคืนมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
ในส่วนของตัวในหมอกก็ยังคงยืนยันให้การภาคเศษตามเดิมนะครับ
ว่าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบสองปี
ตามคำกล่าวอ้างของครอบครัวครับ
ต้องบอกว่านายสันพิษกบใบหรือว่านายหมอกนะครับ
คนที่อายุ สิบเก้า ปีใส่เสื้อสีฟ้านะครับ
ที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.สะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ย
สามารถสกัดจับกลุ่มพร้อมกับนางสาวเอเด็กหญิงอายุ สิบหก ปี
ที่กำลังจะหลบหนีไปที่อำเภอหาดใหญ่นะครับเมื่อวานนี้
โดยทั้งคู่ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
ว่าจะต้องเข้าไปในตัวเมืองเพราะว่าที่นั่นมีผู้คนพลุกพล่าน
แล้วก็เลยคิดว่าตำรวจเนี่ยน่าจะไม่ทันได้ตรวจสอบว่าใครเป็นคนเข้าใครเป็นคนออก
ส่วนหลังก่อเหตุนะครับยอมรับว่าไม่ได้หลบหนีไปที่ไหนไกล
ตามข่าวหรือหรือว่ามีการกล่าวอ้างไปก่อนหน้านี้นะครับ
ทั้งสองคนยังคงใช้ชีวิตอยู่ในอำเภอสะเดา
ใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ส่วนประเด็นของการข่มขืนเนี่ยอย่างที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
ก็คือว่าในหมอกเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ที่นอนป่วยเป็นโรคออทิสติกนะครับ
แต่สาเหตุที่อวัยวะเพศของน้องนั้นฉีกขาดมีเลือดไหลออกมา
เกิดจากการใช้วัตถุที่กระทำชำราวแทนอวัยวะเพศของตนเอง
และที่สำคัญครับในข้อมูลส่วนนี้นายหมอกยอมรับว่าตนไม่ได้ทำ
คนที่ทำก็คือน้องที่เป็นแฟนของเขาคือเด็กหญิงอายุสิบหกปี
ขณะที่ทางด้านของพันตำรวจเอกอนุรุตอิ่มอาบนะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
เมื่อวานนี้นะครับได้มีการเดินทางมาร่วมทำการสอบปากคำด้วยเหมือนกันนะครับ
และภายหลังการสอบปากคำเนี่ยทางรองผู้บังคับการได้ชี้แจงแบบนี้ครับ
ว่าในหมอกก็ยังคงยืนยันว่าไม่ยอมรับในเรื่องของข้อหาข่มขืน
แต่ข้อหาของการลักขโมยรถจักรยานยนต์ของพ่อนางสาวเอนามสมมุติไปนั้น
ในหมอกยอมรับในส่วนนี้นะครับ
แต่ฝั่งของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
เขาแสดงความไม่กังวลนะครับว่าในการแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเรา
จะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้อย่างแน่นอน
เพราะมีข้อมูลจากใบรับรองแพทย์ครับ
ว่าสาเหตุที่อวัยวะอวัยวะเพศของเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ยฉีกขาดเกิดมาจากอะไรครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ต้องบอกว่าที่สภ.สะเดาขณะนี้นะครับ
ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดนะครับ
ในส่วนของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
ยังคงต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลมาแล้วนะครับ
ว่าในหมอกยังคงไม่ยอมรับสารภาพในข้อหาข่มขืน

ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
ณัฐพงษ์เรียบสันเทียข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ